มีบรรดาเพื่อนพ้องศิลปินดาราในวงการ
ไปร่วมวิ่งกันมากมายตั้งแต่เซตแรกเลยคุณผู้ชม
เป็นเรียกได้ว่าเป็นวันแรกที่คึกคักมากเลยก็ว่าได้นะคะ
มีทั้งกลุ่มนักร้องอย่างคุณก้องห้วยไร่ด้วย
คนนี้เขาบอกว่านี่พี่ตูนเป็นไอดอลของเขาเลยนะคุณ
จากนี้ก็มีวงกลาด้วยนะคะ
พี่สิงโตนำโชคลุลาพี่แพลวคณิตกุลแล้วก็พี่ป๋อนัทธวุฒิค่ะ
เมื่อช่วงบ่ายนะคะพี่ตูนก็ได้เดินทางเข้ามอบทุนการศึกษา
ให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก
ที่เรียนดีแต่ยากจนที่โรงเรียนชุมชนบ้านนาชะอังค่ะ
บรรยากาศก็เนี่ยคุณผู้ชมค่ะเป็นไปอย่างอบอุ่นมากนะคะ
โดยน้องที่ได้รับทุนเขาบอกเลยว่ารู้สึกดีใจมาก
ถ้าเกิดว่าไม่ได้รับทุนนี้ก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะมีโอกาสได้เรียนหนังสือต่อหรือเปล่า

ขณะที่พี่ตูนก็ได้กล่าวขอบคุณประชาชนทุกท่านที่ได้ร่วมบริจาคเงิน
และก็อย่ายกยอตัวเองว่าพี่ตูนเป็นฮีโร่เลย
เพราะคนที่เป็นฮีโร่ตัวจริงก็คือแพทย์และพยาบาลทุกคนทั่วประเทศนะคะ
ไปดูภาพบรรยากาศน้องนักเรียนตะโกนร้องเพลง
ชีวิตยังคงสวยงามร้องกันแบบดังกึกกล้องค่ะ
สร้างความประทับใจกันสุดโดยเฉพาะพี่ตูนของเรา
โอ้โหภาคภูมิใจเหลือเกิน
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งภาพความประทับใจพี่ตูนถึงกับต้องเก็บภาพไว้เลยนะคุณผู้ชม
และสำหรับระยะทางในการวิ่งวันนี้นะคะ
ทะลุแปดร้อยกิโลเมตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
สำหรับยอดบริจาคก็นี่แหละค่ะสามร้อยสี่ล้านกว่า
กว่าเกือบจะแตะสามร้อยห้าล้านแล้วนะคะ
นี่แหละค่ะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เรียกได้ว่า
พอกิจกรรมมันเกิดขึ้นแล้วเรา ได้เห็นเรื่องราวความรักความสามัคคีและก็ ความอบอุ่นค่ะ อืม
รวมไปถึงได้แรงบันดาลใจในการที่จะทำอะไรตอบแทนสังคมด้วย